ปรากฏว่าคนร้ายนะไม่น่าเลยกว่าจะตามจับได้
ต้องใช้เวลานานเพราะเป็นอดีตตำรวจฮะ
ใช่ตำรวจก็ค่อยเขวไปเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วก็โอ้โหมีวิธีสับขาหลอกหลายอย่างเลยกว่าจะตามจับได้ฮะ
วันนี้ตีห้าครึ่งครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจบุกเข้าจับกลุ่มร้อยตำรวจเอกพิชัยอินตปันอายุหกสิบเอ็ดปี
ท่านเป็นตำรวจเกษียณอายุราชการ อดีตรองสารวัตรนะ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนนะครับ
ขณะขึ้นรถโดยสารจะหนีครับบริเวณแยกดอยติตะบนป่าศักดิ์อำเภอเมืองลำพูนฮะ
หลังเขาก่อเหตุชิงทองจากห้างดังแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูน
เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ร้อยตำรวจเอกพิชัยเขาแต่งชุดเป็นรายเดอร์คุณผู้ชมดูภาพ
รายเดอร์มาแล้วเข้ามาเอาทองไปแล้วนะฮะ ใช้ปืนบุกไปปล้นทองที่ห้างทองในห้างดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนกวาดทองไปเจ็ดสิบหกบาท
คิดเป็นมูลค่าก็กว่าสองล้านบาทนะครับแล้วก็หนีไป
ตำรวจใช้เวลานานกว่าหนึ่งสัปดาห์อย่างที่ผมบอกแกะรอยแกะไปสิแกะไปสิ
คนร้ายเนี่ยนะครับสับขาหลอกยังไงเปลี่ยนสีรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุจากขาวเป็นดำ
พอก่อเหตุเสร็จเปลี่ยนกลับมาใช้สีขาวเหมือนเดิมเออนะฮะซึ่งเป็นสีเดิมของรถนั่นแหละ
ทำให้ตำรวจไขว้เขวครับแต่สุดท้ายตำรวจก็สืบจนรู้ว่าคนร้ายคือตำรวจ
นะครับแล้วก็จับกลุ่มร้อยตำรวจเอกพิชัยได้
ผู้ต้องหายอมรับว่ามีหนี้สินอยู่หลายล้านบาทนะฮะพอเกษียณมาก็ไม่มีเงินจะจ่ายเขา
ตัดสินใจมาก่อเหตุเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้
จากคดีนี้นะครับเมื่อต้นเดือนมกราคมนะครับ
เคยไปจี้ชิงทรัพย์ร้าน ทุกอย่างยี่สิบบาทนะนะฮะได้ทองมาห้าบาท

เจ้าหน้าที่พาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดซ่อนทองครับ
ส่วนร้านทองนะครับผู้เสียหายขอ ใช้สิทธิ
ขอไม่ไปทำแผนที่ร้านนะฮะ
ภรรยาของผู้ต้องหาเล่าบอกว่าหลังจากสามีเกษียณมาแล้วเนี่ย
ก็ช่วยกันทำร้านแหนมเนือง
ไปกู้หนี้นอกระบบมาสองแสนบาท
คือถึงจะมีหนี้แต่ก็ไม่เคยกดดันสามีนะ
ก็แบบว่าค่อยทำกันไปพี่ใช้เขาใช้คืนกันไป
ไม่อยากจะเชื่อว่าสามีจะไปก่อเหตุมาแล้วถึงสองครั้ง
กับลูกเสียใจมาก
มีปัญหาหนี้สิน ตัวแกใช่ไหม หลังจากที่แกก่อเหตุเนี่ยแกบอกไหม ตอนนี้หมายถึงว่าเราไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ อืม โอ้ยมันก็เสียใจนะ ถ้าเรารู้ว่าจะไปก่อเหตุ